ผู้ชมครับแจ้งข่าวความคืบหน้าแล้วก็ต้องร่วมแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเขาหน่อยนะฮะ
สำหรับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองที่จับมือร่วม
ประกาศผลสดร้อนในรายการตลอดข่าวเช้านี้
เมื่อเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี่เอง
เราไปดูโฉมหน้าของผู้โชคดีนะครับ

คือคุณวีรพัฒน์ศรีบัวริน
หนุ่มโรงงานจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่โชคดีมากนะฮะโชคดีจริงนะครับ
แค่ส่งฝาก็พลิกชะตาของคุณผู้ชมได้

แสดงความยินดีกับผู้โชคดีคนแรก

เรียกได้ว่าบรรยากาศได้สุดคึกคลื้นนะครับ

เอาละฮะเราไปฟังเสียงผู้โชคดีคนแรกกันหน่อยนะครับว่า

ที่ได้รับรางวัลมอเตอร์ไซค์สุดเท่จากทางคาราบาวไป ดีใจครับดีใจมากๆผมส่งไปยี่สิบฝาปกติก็นั่งรถทัวร์มากับที่ทำงานครับ
ก็ได้รถมาก็มาทำงานไปได้ทุกที่ครับผม ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ คุณผู้ชมคะมิ้วขอย้ำรางวัลกันชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
แจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนนะคะยังไม่พอค่ะ
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัลรวมมูลค่ากว่าแปดล้านบาทค่ะ
ถ้าอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณวีรพัฒน์ศรีบัวรินกติกาง่ายๆค่ะ
เพียงแค่เขียนบีบส่งหนึ่งนะคะฝาคาราบาลแดงค่ะ
ให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
บนกระดาษด้วยลายมือจากนั้นพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดง
แล้วบีบให้แน่นนะคะสองค่ะฝาคันโซคูณสอง
เขียนคำว่าตับพร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
บนกระดาษด้วยลายมือค่ะจากนั้นก็พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง
แล้วบีบให้แน่นไม่ต้องเขียนที่อยู่นะคะ
คุณผู้ชมคะแต่ให้คุณผู้ชมส่งไปที่ตู้ปนสอง
บางปะกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
อย่าช้านะคะรีบส่งฝากันเข้ามาเพราะว่าคาราบาลเขาแจกมอเตอร์ไซค์กันทุกวัน
แล้วก็ยังแจกล้านทุกเดือนติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวันในรายการตลอดข่าว
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะส่งกันมาได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะครับดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดงรสชาติอร่อยในราคาสิบบาทเท่าเดิมนะครับ
และเครื่องดื่มใหม่คันโซคูณสองเพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
มีส่วนผสมจากตับนะครับกลูโคโรโนแลคโทนแล้วก็สารสกัดขมิ้นชันนะครับอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับย้ำอีกครั้งฮะ
ผู้โชคดีอาจเป็นคุณนะครับยิ่งส่งเยอะ ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับ
นี่เขาให้โชคกันเรียบร้อยแล้วคนแรก ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้โชคดีนะคะ